โอ้โห โอ้โหนี่คือ จุดขายของร้านใช่ไหมฮะ
เออเขามีกิมมิคค่ะคุณ ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารอีสานที่ชื่อว่า
ผู้ชายขายเนื้ออยู่ที่ไหนอยู่ที่นครราชศรีมาค่ะ
เจ้าของร้านชื่อว่าพี่สมยศบุญชูหรือว่าคุณเบียร์นะคะ
บอกว่าเพิ่งเปิดร้านมาได้สักประมาณสามเดือน
ที่ร้านเนี่ยเอาจริงมีเมนูอีสานเยอะอย่าเพิ่งไปมองคนสับเนื้อนะ
เขาบอกว่าเมนูของเขามีลาบมีก้อยมีน้ำตกมีโอ้โห
ช่วงแรกร้านไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอก

เขาบอกงั้นเดี๋ยวชวนเพื่อนที่สนิทกันมาช่วยขายแล้วกัน
และทุกคนก็ด้านเป็นกลุ่มคนออกกำลังกายชอบเข้าฟิตเนสอยู่แล้ว
ก็เลยคิดเรื่องของการทำคอนเทนต์ขึ้นมา
ถอดเสื้อโชว์กล้ามทำอาหารกันไปเลย
แล้วก็มีการเสิร์ฟให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
หลังจากมีไอเดียแบบนี้ค่ะคุณคิง
ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี ยอดขายเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่แต่ครับ
แต่เขาไม่ได้ถอดเสื้อโชว์แบบนี้ทุกครั้งไปนะคะ
แต่ว่าก็จะมีลูกค้าบางท่านที่มาที่ร้านแล้วมาขอให้ถอดเสื้อหน่อย

พ่อค้าก็จะถอดโชว์กล้ามให้แล้วก็ทำอาหารให้ดู
แต่จริงมีพี่ผู้ชายไปทานก็มีนะคะ
ลูกค้าหลายคนบอกอาหารรสแซ่บนะไม่แพ้พ่อค้าแหละ
สาวท่านใดหรือใครอยากแวะไปอุดหนุนไปกันได้ค่ะ
ร้านผู้ชายขายเนื้อเขาอยู่ที่ซอยพายัพทิศเก้านครราชศรีมา
เจ้าของร้านรับประกันอาหารอีสานอร่อยหลากหลายเมนู

ขายทุกวันตั้งแต่เที่ยงวันถึงสามทุ่ม
ใครอยากไปไปค่ะ
คืออาหารอร่อยนี่ก็จะยิ่งอร่อยมากขึ้นนะฮะ